อ่าที่อยุธยาค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ย
ก็เข้าไปบุกจับบ่อนพนัน

มีพยานปากสำคัญหนูน้อยวัยสี่ขวบบอกหมดเลยนะคะ
เป้าให้หมดเลยพ่อนั่งตรงนี้แม่นั่งตรงนี้
พ่อแม่ตัวเองคุณผู้ชมลองดูความไร้เดียงสาของน้องนะคะ
นั่งอยู่ตรงนี้เลยเสร็จละกันเนี้ยนะแล้วแล้วตอนนั้นแม่แม่กับพ่อเสีย
ใครใครได้ใครเสีย ฮะ เสร็จ อ๋อ
นี่เป็นไงไหนแม่คนไหน แม่คนไหนไปชี้ดิ
ปกติวันอื่นน้องพูดไม่ชัดนะ วันนี้พูดชัดแจ๋วนะ
ชัดเลยปกติแม่อาบน้ำเสร็จแล้วแม่ก็เล่น

แต่ก่อนปุ้ยจะอ่านเตือนไว้ก่อนเลยอย่ากลับมาตีลูกนะ
ลูกเป็นคนดีนะ เออ ใช่
แล้วรองเท้าใครที่ลูกถืออยู่อะลูก
รองเท้าพ่อหรือเปล่า รองเท้าดูใหญ่ด้วย
พ่อหนีไปแล้วนะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ
ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็อดขำในความไร้เดียงสาของน้องไม่ได้เห็นไหม
พูดคุยกับน้องคือกลายเป็นอีกมุมหนึ่ง
เป็นเรื่องของความสุขของเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ไปปฏิบัติงานด้วย
เขาบอกเลยนะเสร็จแล้วงานนี้บอกชัดขนาดนี้นะ
ค่ะพยานปากเอกพยานปากสำคัญชี้พิกัดพ่อแม่เล่นไฮโล

ที่ตำบลลำไซอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะทีนี้ฝ่ายปกครองก็รวบรวมกำลังกันมาตรวจสอบ
แต่นักพนันเนี่ยเหมือนไหวตัวทันนะคะ

เอาอย่างนี้คุณผู้ชมตรงไหนหนีได้เขาหนี
คือตอนที่เจอเจ้าหน้าที่เนี่ยพลังมันจะล้นเหลือมากกว่าปกติใช่ไหม ครับ

ลงไปในป่ากกข้างทางแบบนี้

เจ้าหน้าที่เองก็ต้องโยนเชือกไป

ไปดูความทุลักทุเลที่เกิดขึ้นค่ะ
ไปยังไงล่ะ แล้วลงลงได้ไงล่ะ เฮ้ยตอนลงลงได้ล่ะ เชือกเลยโยนเชือกไป

ฉันไม่รู้มันลงมายังไง

ที่แบบน่าขำที่สุดในโลกแล้วเจอทั้งเด็กน้อยที่ไร้เดียงสาบอก
แสพ่อแม่เล่นการพนันนี่ก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันลงมายังไง
ฉันไม่รู้ลงมายังไงคราวนี้ใครต้องช่วยล่ะคะ
เจ้าหน้าที่แหละต้องช่วยก่อนนะคะพยายามโรยเชือกลงไป
แล้วก็ดึงตัวนักพนันขึ้นมาคราวนี้เบ็ดเสร็จแล้วคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของอยุธยาเนี่ยนะคะสามารถรวบตัวนักพนันได้ทั้งหมดเจ็ดคน
ในเจ็ดเป็นพ่อแม่ของหนูน้อยเมื่อสักครู่ด้วยอืม
จากนั้นก็เลยคุมตัวพร้อมกับของกลางอุปกรณ์การเล่นไฮโล
แล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่งไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่สพวังน้อยของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา